ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ขอโทษครับที่ไม่นำท่านมาที่ร้านลาบ

คุณแสดงยศว่าในรายการจากกรุงเทพ
มา ครับ จัดรายการ ครับ

ชูวิทย์ กมลวิสิทธิ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราตีแสกหน้าเรื่องของทนาย
เรื่องของคนที่เมาแล้วก็ไปอลวาด

สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของอายการควบรวมไปเลย
นี่คุณมิ้นคุณอย่าเพิ่งไปพูดสรุปนะ

คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ

คนที่อ้างตัวเป็นอายการเนี่ยนะ

ร้านลาบอุบลใช่ไหม

ก็เห็นสายตรวจ

น้องพาไปร้านลาบหน่อย
ร้านลาบนี้อยู่ที่ไหนน่ะ

เขาก็ชี้แจงว่าร้านลาบอยู่ตรงนี้ครับ

สี่แยกนี้ไปหน่อยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว

ตลาดนัดที่แหลมแท่น

อัวจะไปฟ้องผู้กำกับ

ก็ไปรายงานตัวตามคำสั่งของผู้กำกับ นะครับใช่ค่ะ

ทั้งสองคนที่อ้างตัวเป็นอายการ

อายการด่าสั่งสอน

ไอ้กูไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร
มึงทำยังไงรู้ทำอะไร
นี่อายการยังทานข้าวอยู่ไหมคะทำไมพูดเหมือนอมอะไรสักอย่าง
ก็คนที่อ้างตัวเป็นอายการเนี่ย

เป็นอายการนี่เดี๋ยวสั่งขังซะเลยเนี่ย

สั่งขังตำรวจได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ

ทีนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่า

ตามที่มีผู้โพสต์นะคลิป

หน้าที่อยู่ โดยคลิปดังกล่าว

โดยลักษณะการสนทนาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พยายามขอโทษ
อายการที่ไม่พอใจที่ไม่พาไปร้านลาบ
เช่นตำรวจพูดว่าท่านภูมิกับสั่งให้ผมมาพบท่านครับ
อายการถามมาเพื่ออะไร
ตำรวจตอบว่าเพื่อขอโทษครับ
ที่ไม่นำพาท่านไปที่ร้านลาบอุบล
ผู้ที่อ้างตัวเป็นอายการพูดกับตำรวจที่เป็นคู่หูว่า
น้องไม่เกี่ยวคือมาตำรวจสอง คน คุณมิ้นมา สองคน
จะโดนคู่หรือโดนเดี่ยว

ตำรวจคนที่เป็นคู่กรณีก็บอกว่าผมรับผิดชอบคนเดียวครับ
อายการก็ตอบว่าตกลงมาเนี่ยมึงจะเชื่อว่ามึงไม่เกี่ยวเหรอ
ตำรวจคนที่เป็นคู่กรณีพูดว่า
ผมไม่ทราบว่าผมผิดเรื่องอะไรครับท่าน
อายการบอกนี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอ
นอกจากนี้บางตอน
นะอายการยังพูดว่ากูแสดงยศว่ากูเป็นอายการจากกรุงเทพ
มึงต้องให้เกียรติอายกร
ตำรวจตอบว่าครับแต่ผมไม่ทราบว่าท่านเป็นอายการจริงหรือเปล่า

อายการพูดว่าไอ้มึงออกไป
งั้นมึงจะโดนขังก็แล้วกัน
นี่ก็คือผมพูดให้ท่านฟังก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เปิดคลิปนะครับ
เพราะว่าคลิปก็ค่อนข้างจะเสียงชัดนะนะครับ
คือตรงนี้ผมก็จะตั้งคำถามไว้ก่อนว่า

สังคมไทยเป็นสังคมหลายชั้นไหม
สังคมหลายชั้นหมายความว่าโอ้โหนี่ต้องมี
คือตำรวจเขาจะไปทำงานสายตรวจ
เขาต้องไปปฏิบัติภารกิจ
นี่ใช้เหมือนเหมือนละวินมอเตอร์ไซค์มึงพากูไปร้านลาบหน่อยสิ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูคลิปฟังเสียงกันซะก่อนนะครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ ท่านผู้กำกับสั่ง

ลาบบุคคลครับ ไม่ได้ยิน ยืน ขับรถไม่เกี่ยว น้องคนนี้ไม่เกี่ยวเลย น้องไม่เกี่ยวเลย ฮะ หรือมันโดนคู่ จะโดน
จะโดนเดี่ยว ผมรับผิดชอบผู้เดียวครับ
ไม่ทราบว่าผมผิดเรื่องอะไรครับท่าน ครับ ยังไม่รู้อีกเหรอ เอาถ้างั้นก็คุย ผมพูดกับท่านด้วยความสุภาพทุกอย่าง แต่ผมมิ
ได้ ผมไม่ได้นำพาท่านมาที่ร้านตามที่ท่านสั่งเฉยๆครับ เคยว่าอะไร

การตรวจครับผม คุณแสดงยศว่า
ครับ ครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นอัยการจริงหรือเปล่า ก็ให้เกียรติอัยการ
เพราะท่านมีได้แสดงบัตร ออกไป โดนขังไปแล้วล่ะ ครับผม

อะมินอย่างนี้ว่ายังไงเนี่ย
คือหนึ่งอันนี้คุณผู้ชมได้ดูคลิปพร้อมกันแล้วล่ะ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามใจเย็น

ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นอัยการมิ้นติดใจประโยคนึงที่บอกว่า
เขาบอกว่าเขาแสดงตัวว่าเป็นอายการมาจากกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เกียรติเขา
แล้วอายการต้องให้เกียรติตำรวจด้วยไหมคะ?
คือจริงเนี่ยมันเป็นสายของกระบวนการยุติธรรม นะครับอืม
จริงถ้าเกิดสังคมไทยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
คุณมิ้นครับสังคมไทยเป็นสังคมหลายชั้น
นะครับมีนายมีบ่าว
คือในตำรวจอันนี้อาจจะเป็นแค่สิบตำรวจตรี
คนที่อ้างตัวอายการก็กดแต่เรียก
คือขับรถอยู่หลงทางระวังง่ายอยากจะไปกินร้านลาบแหละ
ก็ไม่รู้จะไปถูกยังไงก็ถามตำรวจกดแตรเรียก
ตำรวจก็บอกพาไปซิร้านลาบอยู่ไหน
ตำรวจเขาก็อ้างว่าเขาติดอยู่เขาจะต้องไปภารกิจ

เขาได้รับมอบหมายไปตรวจที่ตลาดแหลมแท่นตลาดนัด
เขาไม่ยุเขายังพาไปไม่ได้ก็
เลยตรงนี้ไปอยู่ด้านซ้ายมือก็เจอ

ใช่ครับก็ท่านคนที่อ้างตัวเป็นอายการนี้ก็ไม่พอใจ
ก็ไม่พอใจเสร็จก็โทรหาผู้กำกับแล้วครับ
บอกเฮ้ยมาเคลียร์ซิสักพักก็ให้ตำรวจสองคน
คือตำรวจคนนี้คนเดียวไปกับคู่หูอีกคนนึง
ปรากฏว่าก็ไปเคลียร์กับที่ร้านอาหาร
กับคนที่อ้างตัวเป็นอายการเนี่ย
แล้วก็มีคำพูดโต้ตอบบทสนทนาที่ว่านี่แหละครับ

คือ สายตรวจสพแสนศุกร์เนี่ยเจออายการ
มา บีบแตรเรียกกลางทางจะให้ไปส่งที่ร้านลาบป้าแดง
สายตรวจมีงานไม่ได้ไปส่งก็โทรฟ้องนาย

หลังจากนั้นก็โทรหาเสทหารเรือไปอีกสามคน
จะเอาตัวสายตรวจไปขอเข้ามาที่บ้าน
และประโยคว่าด่าตำรวจในเครื่องแบบว่าไอ้โอ้
พวกเราควรทำยังไงดีช่วยกันประคมค่ะ

ตำรวจเขาก็พูดกันว่าอย่างนี้มันเสียศักดิ์ศรีนะ

ท่านผู้ชมครับสังคมไทยเป็นสังคมหลายชั้นคุณมิ้น
คำว่าที่ผมพูดว่าสังคมหลายชั้นเพราะอย่างนี้ผมไม่ได้พูดเองครับ
คนพูดนี่มันมีคนพูดอยู่ครับ
ก็คือคำพูดของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทนะครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะจำท่านได้นะครับค่ะ
ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยที่เคยพูดว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมห่วงห้ามครับ
คือฝังลากลึกมาแต่โบราณนะ
มีชนชั้นของข้าราชการนายทหารนายพล
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเขียนไว้ในเฟซบุ๊คผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับค่ะ
ถึงขนาดมีคนพูดว่าสิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพญาเลี้ยง
ก็หมายความว่าพ่อค้าที่ร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย
ย่อมไม่เทียบเท่ากับบรรดาเจ้าขุนมูลนาย
ดังนั้นจะทำอะไรในสังคมไทยเนี่ยต้องเจียมเนื้อเจียมตัวคุณมินครับ
หากทำอะไรเกินหน้าเกินตาเกินไปเนี่ย

สังคมตะวันตกเนี่ยเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าปล่อยตามใจ
หมายความว่าก็ทำอะไรก็ไม่มีใครว่าหรอก
ลักษณะแบบนี้คุณมิ้นคงจะไม่เจอในสังคมตะวันตก

มีหรอกมึงคนที่จะเป็นอายการไปกดแต่
ปีนเรียกคนมึงขับรถพาไปที่ตำรวจ

ข้อที่สองเขามีภารกิจอยู่
ข้อที่สามทำไมถึงต้องเรียกไปด่าถึงที่ร้าน
แล้วยังต้องจะพยายามให้ไปขอโทษถึงที่บ้านอีกครั้ง

ก็เสียหายถึงขนาดที่ว่าท่านอายการสูงสุด

หลายคนสนใจนะคะทั้งประเด็นที่ว่า

และทำไมผู้กำกับต้องสั่งให้ลูกน้องมาขอโทษ

คุณผู้ชมช่วงนี้เรามาตีกันทีละประเด็นเลย
เอาเริ่มจากที่ว่าพอมีคนอ้างตัวว่าเป็นอายการ
ออกมาทำแบบนี้มีคลิปออกมาแบบนี้

เสียหายสถาบันอายการเนี่ย จะทำอย่างนี้
จะไปกลางจะไปด่าว่า
คนที่ไม่พาไปร้านลาบซึ่งเป็นตำรวจ
ซึ่งเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่คุณมิ้น
ตำรวจที่เขากำลังจะกลับไปตรวจพื้นที่
เขามีภารกิจต้องไปตรวจต้องพาคนที่อ้างตัวเป็นอายการ
ไปร้านลาบถ้าไม่ไปก็โดนตำหนิโดนด่า
เรียกผู้กำกับเรียกมาเรียกต่อหงทหารเรือมา
เพราะว่าตัวเองจะไปร้านลาบไปไม่ถูก
ก็ไอ้ตำรวจที่ขี่มอไซค์อยู่เนี่ยสายตรวจเนี่ยไปสิ
พอไม่ไปก็โดนต่อว่าอย่างที่ในคลิป
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าท่านอัยการสูงสุดนะฮะสั่งตรวจสอบคลิปครับอัยการเมาอยากกินร้านลาบเบ่ง
ขอโทษโดยด่วนหากพบเป็นอายการจริงจะดำเนินการวินัยทันที

เรือโทสมนึกเสียงกล้องโคศกสำนักงานอายการสูงสุด
กล่าวถึงกรณีที่มีคลิปอ้างว่าเป็นบุคคลในคลิป
เป็นตำรวจสายตรวจของสถานีภูทรแสนศุกร์

เนื่องจากไม่ยอมรับอายการคนดังกล่าวไปส่งร้านลาบ
ในเรื่องนี้ทางอายการสูงสุด
ร้อยตำรวจตีพงนิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริการ
ได้ทราบเรื่องแล้วและถ้าปรากฏว่าเจ้าของเสียง
ดังกล่าวเป็นอายการจริงถือเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือน
ภาพลักษณ์ของสำนักงานอายการสูงสุดให้เกิดความเสียหาย
จึงมีการสั่งการให้นายธีระหงเจริญอธิบดีอายการสำนักงาน
คณะกรรมการอายการทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วน
และถ้าตรวจสอบพบว่าเป็นอายการจริง
ต้องมีการดำเนินการทางวินัยอย่างเฉียบขาดโดยพลัน

เพราะเรื่องนี้กระทบต่อภาพลักษณ์ต่ออายการเป็นอย่างยิ่ง
ถ้าเป็นจริงต้องมีการดำเนินการโดยด่วนเรือโทสมนุก
สมนึกนะฮะกล่าวไว้ ค่ะอืม
เรื่องนี้นี่ทำให้มิ้นนึกถึงคดีที่เกิดขึ้นประมาณปีห้าแปดนะคุณชุวิต
ลักษณะใกล้กันเลย อัยการเหรอเขาว่ายังไง
กันเหรอ แล้วใช่ไหม ด่าตำรวจด่าตำรวจเหมือนกัน
คนเดียวกันหรือเปล่า ก็ต้องรอให้เขาตรวจสอบดู
แววว่าเหมือนจะเป็นคนเดียวกัน
คือด่าเมาด่าตำรวจกลางใส่ตำรวจเหมือนกัน
ตำรวจก็ต้องมาขอโทษด้วยนะ แล้วก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
คุณมิ้นคุณรู้ไหมคนเมาเนี่ยมีสันธารยังไง
ผมจะเล่าให้คุณฟังเรื่องคนเมานี่ผมรู้ดี
คนเมาบางคนเนี่ยเมาแล้วกลางอันนี้เป็นนิสัย
กินเหล้าเมื่อไหร่เขาเรียกว่าเหล้าน้ำเปลี่ยนนิสัยไง อา
แต่เดิมเป็นคนเรียบร้อยนะ เออน่ารักพอกินเหล้าเข้าไปไม่ได้แล้วครับ น่ารัก
มึงไม่รู้เหรอกูคือใคร อย่างนี้
เอาจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมรู้ดีครับ
บางคนเมาแล้วหลับนี่ก็จะหลับตลอดแล้วครับ
กินเหล้าไม่ได้กินเหล้าเป็นล่วงหลับหลับหลับ

พร่ำพลูนถึงความช้ำใจอะไรอดีตโอ้โหร้องไห้พร่ำพลูลงมา
บางคนเมาแล้วก็ไปกอดโถส้วมอ้วก
บางคนเมาแล้วใจดีบางคนเมาแล้วพูดมาก

กินเหล้าไปแล้วไม่พอใจแล้วใครไม่ทำตาม

คือเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่าสังคมไทยนะคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
สังคมไทยเขาเรียกว่าสังคมหลายชั้น
นะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์พูดนะครับ

แต่ผมดูแล้วมันเป็นจริงอย่างที่ว่า

เพราะว่าชั้นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าดูกันที่วงตระกูลครับ

ทางการเมืองสูงมี อำนาจได้รับการยกย่องอ่าอยู่ใน คอรมออยู่ใน สภาอะไรต่างๆแถวนี้มาดูตำแหน่งราชการอันนี้เหมือนกันนะครับอื มยศถาบรรดาศักดิ์ อืม
ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคุณมิ้นเขาเรียกว่า

โดยเฉพาะอย่างไรยุติธรรมนะ
ต่ำสุดเนี่ยใช่ ผู้คุมไหมผู้คุมนักโทษเนี่ยผมว่า
ในกระบวนการยุติธรรมนะครับเส้นนี้ขยิบขึ้นมาก็ต้องเป็นตำรวจอ่า
หาเรื่องให้เป็น ตำรวจก็ต้องเป็นตำรวจ ถูก ไหม ตำรวจเป็น คนที่ต้องอืม
แล้วถ้าเป็นตำรวจเอาเป็นอายการเลือกเป็นอะไร
เป็นอายการนะครับแล้วจากอายการเลือกจะเป็นผู้พิพากษา
ก็ต้องเลือกเป็นผู้พิพากษาเพราะกระบวนการมันเป็นอย่างนี้
ผู้ที่เป็นผู้พิพากษาหรือผู้เป็นอายการเนี่ย

กำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าบอกว่า
เราต้องยอมรับว่ามันเป็นสังคมหลายชั้นจริง
คนที่อยู่ชั้นสูงกว่าก็ต้องทำตัว

อย่างถ้าเกิดท่านผู้พิพากษาทำตัวอย่างนี้ไม่ได้เลย

ก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวจะไปเที่ยวจะไปกิน
เล่าแล้วไปบอกใครต่อใครไว้อัวเป็นใครไง

กระทั่งกรมราชธรรมก็ทำไม่ได้มันไม่เหมาะสมครับ
เพราะว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
คือมันดูขัดแย้งกับคำว่ายุติธรรม
ใช่ครับแล้วมึงไม่รู้เหรอกูคือใคร

ถ้าเป็นจริงได้อายการไปสั่งขังตำรวจอย่างนั้นได้
อย่างนั้นแปลว่าอายการสั่งขังใครก็ได้เหรอคะ?

คมหลายชั้นไงอย่างที่ผมบอกอย่างนี้เกิดขึ้นกับที่สังคมตะวัน
ตกไหมไม่ เกิดผมรับ ประกันได้ครับสังคมไทยมันหมั่นไส้สังคมไทยมันไม่รู้หรือว่ากูลูกใครกูเป็นใครกูมีตำแหน่งยศไม่ เกิด

ครับสังคมตะวันตกนี่ถ้ามีคนประสบความสำเร็จ
ในสังคมไทยไอ้นี่มันใครว่ามันโกงมาหรือเปล่า

แต่ถ้าสังคมตะวันตกคนที่ประสบความสำเร็จ

ประสบความสำเร็จมากเลยนะเอาเป็นเคสตัสดี้นะครับ
มาร์คเซเกิลเบิร์กนะไปอยู่โอ้โห
เอาเป็นตัวอย่างสิคนอย่างนี้ทำได้ยังไงนะครับ
เติบโตมาจากโรงเรียนหนังสือแล้วก็ร่ำรวย
มันไม่ใช่ครับสังคมไทยดูกันถือวงตระกูลครับ
นี่เป็นใครมาจากไหนร่ำรวยมายังไง

ก็นั่นน่ะสิครับแล้วเกิดมีตำแหน่งนะครับ
ดังเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านเนี่ยบางคนเกษียณแล้วนะครับ
ก็ยังติดภาพยังติดใจอยู่ว่าเคยมีคนห้อมล้อมนะครับ

ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยตลอด
จนกระทั่งกลายเป็นการฝังแน่นลึก
อยู่ในสังคมไทยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง

ผมจะไปกินลาบเนี่ยผมต้องกดแต่เรียกตำรวจ

ไม่ใช่มาบอกว่าต้องพาไปพอมึงไม่พาไปปุ๊บเนี่ย
ต้องโทรหาผู้กำกับโทรหาคนนู้นคนนี้

แล้วจะขอโทษเรื่องอะไรในเมื่อยังไม่ได้ทำอะไรผิด
เหมือนที่เขาบอกเขายังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรผิด
คือนายตำรวจคนนี้ก็ยศสิบตำรวจ
แต่เขาต้องมีอะไรมีศักดิ์ศรี
เขาก็ต้องมีเครื่องแบบเขาก็ต้องมีสิ่งที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่
ในขณะนั้นเขาอาจจะไม่สะดวกนะครับ
แล้วจริงเขาก็ไม่มีหน้าที่ที่จะพาไป
การพาไปไม่พาไปก็ต้องแล้วแต่ความเต็มใจ
ไม่ใช่ว่าเออไม่พาไปแล้วโกรธกัน
คือถ้าขอความช่วยเหลือเขาว่างเขาช่วยเหลือนั่นเป็นน้ำใจ
ถ้าขอความช่วยเหลือแล้วเขาไม่ว่าแล้วไปโกรธเขาอันนั้นคืออะไร
ไม่ได้ถ้าเกิดเป็นอายการจริงอะโอ้โหอย่างนี้ผมก็
แล้วผมจะแย่ไหมเนี่ย
คือมันดูมันดูและสั่นคลอนความน่าเชื่อถือเหมือนกันนะ

ถึงสั่งสอบแล้วเนี่ยแล้วจะเงียบไหมเนี่ย

เห็นไหมก็บอกแล้วไงมันเป็นขั้น
เนี่ยขนาดผู้กำกับยังสั่งลูกน้องมาขอโทษ

ได้มีการสอบถามกันหรือยังตรวจสอบกันแล้วหรือยัง
บอกว่าเอาตามสบายใจเลยนะน้อง
แต่อย่างว่าล่ะครับนายตำรวจเป็นคนหนุ่ม
ก็คนหนุ่มเขาก็บอกเขาไปนะครับเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
ก็ตามคลิปนั้นก็พูดว่าครับครับครับใช่ไหม เดี๋ยวสั่งขังซะนี่จะมาคู่หรือมาเดี่ยว อืมเขาก็ยอมขอโทษ
ก็เอาชักจะไม่ไหวแล้วเสียงมันชักจะแบบอ้อแอเต็มทนแล้วนะมันอย่างนี้มันไม่ผมดูแล้วนะสังคมไทยต้องเลิกครับ
ต้องเลิกอ้างยศอ้างตำแหน่งนะครับ
คือเราควรจะเป็นสังคมที่ยอมรับถึงคนที่ประสบความสำเร็จ

เรื่องเกรงใจเนี่ยมันต้องมีมันดีอยู่แล้วครับ
เคารพเกรงใจให้เกียรติอันนี้ต้องมี
ต้องมีครับแต่สังคมไทยน่ารักครับสังคมไทยเป็นอย่างนี้ครับ

คำว่าเกรงใจภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไม่มี

เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ฮาโมไนซ์

กลมเกลียวกัน กลมเกลียวกันนะเรารักใคร่กัน
เราไม่ไปหาเรื่องนะครับ
ไม่ใช่สังคมที่เอาตาต่อตาฟันต่อฟัน

ดังนั้นคนไทยจึงเป็นคนน่ารัก

เพราะเรื่องนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเรามารอดูซิ
เพราะว่าถ้าอายการสูงสุดสั่งสอบสวน
เรื่องความเสียหายซึ่งจะกระทบต่อสภาพ

เดี๋ยวเราดูซิว่าจะเป็นยังไงคงจะไม่เงียบนะ หวังว่าจะไม่เงียบแล้วก็มาดูกันด้วยว่าตกลงใช่คนเดียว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

คือ อันนี้ใช่ครับ รู้สึกดีใจเลย

สาวไทยถูกฆ่าครับ
แล้วก็การถูกฆ่าเนี่ยก็มาเกิดมาจาก
คือเราไม่ต้องไปพูดประเด็นอื่นว่าฆ่ากันยังไงอะไรยัง ไง อ่า
นะไม่ต้องไปพูดแต่ผมอยากจะพูดว่า

มังค่าเนี่ยอันนี้เป็นคนเยอรมัน

มีแฟนเป็นคนไทยเสร็จแล้วก็ไปจับ

เยอรมันเนี่ยก็ตำรวจก็ตามไปจับ
ปรากฏว่าระหว่างที่ตำรวจเข้าไปก็เชือดคอ ตัวเอง ใช้ คัตเตอร์ปาดคอตัวเองเขาก็คงระวังกลัวความผิด เออเหมือน ใช้ คัตเตอร์ปาดคอตัว เองเหมือนจะหนีความผิด
หนีความผิดว่าตัวเองไปทำอะไรผิดก็เพราะว่าไปเอาสาวไทยเนี่ยที่กินอยู่กันเนี่ยประมาณสักครึ่ง
ปีนะครับปรากฏว่าเอาไปทำร้ายฆ่าจนเสียชีวิตแล้วก็ไปห่อ เสือ
แล้วก็ไปโยนทิ้งไว้ที่ข้างป่าลึก ในจังหวัดภูเก็ต นะครับใช่ค่ะอืม

ก็ปรากฏว่าไปตามหาไอ้ฝรั่งคนนี้ปรากฏว่าฝรั่งคนนี้เชื่อดคอ
แล้วผมก็สงสัยคุณมิ้นท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าทำไม
ทำไมฝรั่งเนี่ยมันถึงชอบมีเมียไทย

เคยได้ยินเคยเคยถามเหมือนกันนะ เคยถามเพื่อนฝรั่งว่าแบบ

เขาบอกว่าผู้หญิงไทยนี่อันนี้มาเจาะจงที่ผู้หญิงไทยนะ
เขาบอกว่าผู้หญิงไทยน่ารักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่

คือเรื่องของคุณคุณรับผิดชอบเรื่องของฉันฉันรับผิดชอบ
รับผิดชอบไปด้วยกันแต่เหมือนคนไทยเนี่ย ผู้หญิงจะค่อนข้างดูแล

คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
พูดง่ายง่ายว่าสาวไทยเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับวันนี้เราก็ต้องพูดก่อนนะครับ
ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียชีวิต
ผมไม่ได้เอามาพูดไม่เป็นประโยชน์คือมาตั้งข้อสังเกตว่าเพราะอะไร
เราสังเกตมีผู้ชายไทยไปได้เมียฝรั่งเยอะไหมไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีนะเออแต่ว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยไม่ว่าชาติยุโรปอเมริกาออสเตรเลียเนี่ยคือ
ก็ไม่ได้ว่าว่าผู้หญิงไทยคือผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นคนน่ารัก
สองกตัญญูรู้คุณนะครับ สามเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนบริการนะครับ อืมอืม ค่ะ
ผมถามว่าไอ้สังคมตะวันตกเนี่ยผมก็เคยมีภรรยาเป็นฝรั่งมันเท่ากันครับ
เหตุที่มันเท่ากันก็สมมุติว่าฉันล้างจานวันนี้เธอต้องไปล้างจานวันพรุ่งนี้

คือหมายความว่าต้องทำงานก็ต้องช่วยกันทำงาน
จะไม่ใช่ทำเป็นแบบผู้ชายไทยแล้วทำเป็น

เออเป็นผู้มีอำนาจนะครับเป็นเจ้าอะไรนะ
หัวหน้าครอบครัว หัวหน้าครอบครัว
นะครับมาถึงก็นั่งสั่งการเอาอาหารมาให้กินนะครับกินเสร็จ
ไปนั่งโซฟาดูทีวีทำล้างจานไป
คือโดยเฉพาะไอ้หนุ่มฝรั่งคนนี้มันเป็นคนเยอรมัน

เยอรมันนี่คุณมิ้นทราบไหม

คือฉลาด แล้วก็ เท่าทันรู้เรื่องสิทธิของตัวเองดี อา
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมายอมทำอะไรให้
ก็ต้องมีเหตุมีผลมีอะไรต่าง
ทีนี้ไอ้ผู้ชายเยอรมันเนี่ยมันก็เลยมาชอบผู้หญิงไทยเพราะผู้หญิงไทย
นี่อ่อนน้อม ตัวนี้แหละครับสำคัญอ่อนน้อมดูแลเอาใจใส่ แล้วก็เลี้ยงดูไปถึง แม่สามี ดูแลไง

ครอบครอบครัวคนไทย อุปถัมภ์ เออนั่นน่ะสิครับแล้วฝรั่งคนแก่ที่ไหนจะไม่ชอบ

รยาไทยดูแลหมดดูแลทั้งสามี
และถ้าเกิดสามีมีลูกติดมา
ก็ดูแล เหมือนลูก ก็ยังดูแล โอ้โหแล้วคนดูแลอย่างเงี้ยก็ชอบ
เพราะฉะนั้นผมถึงตั้งข้อสังเกตว่า
หลายครั้งหลายทีแล้วครับที่เราเห็นว่า
ผู้ชายฝรั่งเข้ามาประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มาหลงรักสาวไทย
แต่ไอ้การที่เอาเขาไปฆ่าเลยเนี่ยนะ
ผมว่าเรื่องนี้เราไม่ต้องไปพูดแต่เราพูดประเด็นที่ว่าเพราะอะไร
ผมจะมาแจงให้ฟังในเบรกถัดไปฮะ
ช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ข่าวทำนองที่ว่าผู้หญิงไทยมีสามีเป็นฝรั่ง
แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้ที่เป็นคดีฆาตกรรมก็ดี
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกมีหลายต่อหลายครั้งแล้ว

ต้องถามคุณชูวิทย์นี่แหละว่า

ก็นี่แหละคุณรู้ไหมบางหมู่บ้านเนี่ย

บ้านสองชั้นเขาแข่งกันปลูกบ้านเพราะว่าได้สามีเป็นต่างชาติ
แล้วก็ได้เงินมาปลูกบ้านให้พ่อให้แม่

เข้าไปถึงแล้วคุณจะตกใจเขาเรียกหมู่บ้านสวิตช

คือหมายความว่าได้สามีเป็นต่างชาติ
แล้วก็ได้เงินได้ทองมาเรามาปลูกบ้าน
คือผู้หญิงไทยมีความกระตันยูอย่างมากเลยครับ

ความกระตันยูเนี่ยทำให้ฝรั่งติดใจ

คุณมิ้นคุณว่าต้องใจบุญไหมใจดีไหม

มีส่งเงินไปให้ที่บ้าน
คือผมเห็นมาเป็นจำนวนมากครับ
ก็จริงครับว่ามีผู้หญิงที่คุณอาจจะไปมองว่า
เขาอาจจะทำงานกลางค่ำกลางคืนนะครับ
ไปจับฝรั่งถึงขนาดว่ามีคนไปสอนคอร์สจับฝรั่ง
อันนี้มินก็เห็นถึงขั้นถึงขั้นแบบจริงจังเลยด้วยนะ

แต่ผมพูดจากรายงานการวิจัย
คณะสังคมวิทยามหาวิทยาลัยบีเลอเฟลประเทศเยอรมนีครับ
เขาบอกการย้ายถิ่นฐานแต่งงานของผู้หญิงไทย

คือเขาบอกว่าบางทีผู้ชาย

อาจจะเป็นผู้ชายที่โดดเดี่ยวขาดแม่ครับ
เขาขาดแม่ครับพอขาดแม่เขาก็อยากจะมีภรรยาที่ดูแล
เหมือนแม่คือโหยหาโหยหาความรู้สึก
เออนั่นสิครับแล้วจะขาดไปได้ยังไง
คือผู้หญิงไทยดูแลดีมาก

เขาได้อย่างที่ผมบอกแล้วครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอครับ
คือพูดง่ายแทนที่จะได้ภรรยาก็ได้แม่ไปด้วย
คือดูแลบ้านนะครับดูแลอาหารการกินนะครับ
ถ้ามีแม่สามีอยู่ก็ไปดูแล ด้วย
คิดดูแล้วกันนะครับมันดีแค่ไหนล่ะครับ

เอาเงินมาคือเงินที่ต่าง
เยอรมันคุณคิดว่าค่าเงินก็สูงถูกไหมล่ะ

เขาก็ส่งเงินมาให้ภรรยาไทยเมียไทย

ไม่ได้ไปลุยฉุยแจกเอาไปให้พ่อแม่นะครับ
ดูซึ่งเราเห็นอยู่หลายครั้งหลายครานะครับ

เขาบอกว่าต้องการไต่เต้าทางการเงินสังคมให้ดีขึ้นนะครับ
กลุ่มสายโสดเนี่ยอาจจะเคยแต่งงานมาก่อน

ในฐานะของสังคมและเศรษฐกิจให้ดีกว่าเดิม

คิดว่าหากอยู่ในประเทศไทยคงยากที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา
อันนี้หมายความว่าทางดรพัทยานะครับ

ที่มีชอบมีสามีเป็นฝรั่ง

คุณต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปทำมาเดี๋ยวไม่กลับ

ไม่ได้พูดเองผมพูดตามผลการวิจัยนะครับของดรมีตัวตนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าโอเคผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนนะครับ
ก็อาจจะมีหาเงินกับคนต่างชาติก็อาจจะมีจุดประสงค์ต้องงานแต่งงานกับฝรั่งนะครับ
แล้วเขาก็พูดถึงกรณีความรักอันนี้บอกเขาบอกมีส่วนน้อยความรักนะครับ
กลุ่มนี้เป็นผู้หญิงที่มีโอกาสทำความรู้จักกับคนต่างชาติ เช่นการทำงานที่เดียวกัน หรือเป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันมาก่อนนะครับ อืม
แล้วเขาก็ยังพูดอีกนะครับคือหมายความว่าเขา ผู้ชายเยอรมันนะครับ
เขาบอกว่าเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวรักครอบครัวนะครับซื่อสัตว์ให้เกียรติภรรยา
เขาพูดถึงหนุ่มสวิตช์อีกคือพูดก็ตีกันเป็นชาติชาติเลยนะครับ
หนุ่มสวิตช์นี่เขาบอกว่าทำอะไรต้องเป็นระบบแบบแผนนะครับ
เขาก็ชอบมีครอบครัวใหญ่เขาบอกว่าหนุ่มอังกฤษหนุ่มอังกฤษนี่มีฟอร์มนะครับ
ภรรยาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินไม่สนเรื่องสถาบันครอบครัวนะครับ
ถ้าเป็นคนอเมริกันล่ะคนผู้ชายอเมริกันนะเนี่ย
เขาชอบเฮฮาปาร์ตี้เขาเรียก ผู้หญิงไทยคือแม่บ้านในฝันครับอืม
แม่บ้านใน แม่บ้านในฝันหนุ่มสวีเดนล่ะ
เขายึดสถาบันครอบครัวดูแลญาติพี่น้องพ่อแม่เจ้าชู้เบา
ฝรั่งเศสเขาบอกรสนิยมสูงให้เกียรติผู้หญิง
ไม่ค่อยมีบ้านเล็กบ้านน้อยคืออย่างนี้ครับ
คือเรามองเนี่ย ในสังคมไทยเนี่ยเรามองฝรั่งเนี่ย

คือผู้หญิงไทยเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า
ให้เกียรติสามีนะครับ
มีการบริการมีจิตใจที่ดีรักกระตันยูต่างเนี่ย
คือฝรั่งเขาก็รู้นะครับฝรั่งเขาก็รู้นะครับ
เขามาถึงเขาไม่ได้ชอบโอ้โหผู้หญิงสวยขาว

แล้วก็มีเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าบางทีเนี่ย
มาอยู่ที่เมืองไทยเลยบางคนเกษียณนะ
คือเอาชีวิตบ้านปลายมาไว้ที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยเลยครับมาซื้อบ้งซื้อบ้านนะครับ
แต่งงานมีภรรยาคนไทยมีครอบครัวที่นี่

แล้วบางคนก็ถึงขนาดว่ายังไงล่ะมีอายุนะครับ
คือมีอายุคือคนไทยเราไม่รังเกียจ
นี่มีปัญหายิ้มแย้มต้อนรับคนต่างชาตินะครับ
ก็เลยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งข่าวเนี่ยก็บอกว่า ผู้ชายเป็นคนเยอรมันนะครับ
ก็ทำร้ายภรรยาคนไทยจนเสียชีวิตนะครับ
ลักษณะอย่างนี้ผมก็เลยมาบอกว่า
นอกจากคนเยอรมันแล้วก็มีคนสวีเดนคนฝรั่งเศส

หรือจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ทำได้

หนุ่มฮอแลนด์เขาบอกรักลูกรักเมียแต่ขี้เหนียว

หนุ่มออสเตรเลียเขาบอกตั้งใจทำงาน
แต่เหยียดหญิงไทยอันนี้นี่สิครับ

เป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องมีสิทธิเท่าเทียม

หลายครั้งคุณมิ้นต้องเข้าใจนะครับ

ไปถึงขนาดยุโรปหรอกครับแค่เอเชียยังไปโดนเขาเหยียดไม่ให้เข้าประเทศนะครับ
ทั้งที่เขาจะไปเที่ยวเนี่ยจะไปใช้เงินทีนี้มันก็ดูไม่ออก
คือเขาเรียกอะไรสุรกากรหรือไปสุรกากร
ได้ไปแค่สนามบินแล้วส่งตัวกลับ
คือเรื่องอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
ที่ผมตีให้ฟังเพราะว่ามีจำนวนมากครับ
เรามีจัดหาคู่ในสมัยก่อนในไทยรัฐก็มีจำไม่ได้เหรอลุงหนวดอะ
หาคู่นะครับหนุ่มร่างใหญ่ใจดีนะครับ
ถ้าจำได้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็มีนะปัจจุบันนี้ก็เป็นพวก
จัดหาคู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งไม่ได้ยากนะครับ
บางทีก็ส่งคุณสมบัติกันไปแล้วก็มีหลายคู่ที่
ที่เขาแต่งงานที่เขาเจอกันในอินเตอร์เน็ตนะครับ
อันนั้นนอกจากนั้นแล้วก็ยังพูดถึงหนุ่มหลายหนุ่มที่เป็นยุโรปนะครับ
คือท้ายสุดแล้วเนี่ยเราต้องมาดูครับว่า
แม่ คนไทยเราเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงไทยเราเนี่ย
เป็นคนที่จิตใจดี แล้วการจิตใจดีเนี่ยเราก็ดูสิครับ
ถูกทำร้าย เสียชีวิตนะครับ ทั้งทั้งที่ในกรณีแบบนี้
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียชีวิตแล้วไปโยนทิ้งอยู่ที่
ริมป่า ลึกลงไปเลย ริมป่าอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิครับ
แล้วถามว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยจะรู้สึกยังไง ถูกไหมครับ ใจสลายนะคะ
คือทั้งทั้งที่คิดว่าเออแรกแรกคงจะคิดว่าโอ้ได้ฝรั่ง โอ้ย
โชคดีแล้วคือเราก็ต้องยอมรับล่ะครับว่า ฝรั่งเนี่ย
มีแต่งงานกับ เบียร์ไทยเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเออ แม่โชคดี
ถูกไหมครับโอ้มีสามีเป็นฝรั่งนะครับ
ซึ่งจริงผมก็เปรียบเทียบให้หลายครั้งแล้วเราก็ไม่ค่อยมีหรือเราเห็นน้อย
ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีที่มีผู้ชายไทยไปได้ ภรรยาหรือเมียเป็นฝรั่งนะครับ
แต่มันน้อยแต่มีเยอะฮะ คือฝรั่งต่างๆเหล่านี้รวมหลั่งไหลกันมา
ที่แน่นอนเลยคือพัทยาที่ที่สองก็คือภูเก็ตนะครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะเยอรมันไม่ใช่มีเฉพาะยุโรปมีหมดแล้วครับอเมริกันนะครับ
แม้กระทั่งที่ภูเก็ตเนี่ย มีแก๊งอยู่สองแก๊งที่ผมทราบ
ก็คือแก๊งเยอรมันกับแก๊งรัสเซีย ซึ่งเป็นสองแก๊งใหญ่นะครับ อืม
เป็นแก๊งต่างชาตินะครับที่พัทยาด้วยที่ภูเก็ตด้วย
ซึ่งจริงเนี่ยท้ายสุดเนี่ยผมก็อยากจะเตือนนะครับ
ที่ผู้ชมที่ชมไว้เป็นสุภาพสตรีนะครับก็ต้องระมัดระวังครับ
เพราะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจในคุกนี่ผมก็เจอเยอะนะครับที่เป็นฝรั่งนะครับ
ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับฝรั่งที่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมาเที่ยวไทยแลนด์แล้วไม่ยอมกลับ
โดนตลอดชีวิตผมก็เจออยู่เยอะนะครับ
ก็พรุ่งนี้ผมมีโปรแกรมที่จะเข้าไปเยี่ยมเยี่ยนที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะครับ ค่ะ
เพื่อให้เขาไปดูเข้าไปได้เห็นว่าทางโรงพยาบาลราชธรรมแบบคุณมิ้นเป็นนักโทษเนี่ย
แล้วก็ติดคุกด้วยนะครับแล้วผมถามหน่อยเถอะใครเขาอยากจะไปทำบุญให้
น้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูซิว่าพรุ่งนี้เนี่ย
สภาพเป็นยังไงในโรงพยาบาลให้เห็นแล้วครับที่ผมเคยอยู่นี่แหละครับ
คุณชุวิตจะไปเองเลย ก็ผมจะไปเขาอนุญาตให้ผมไปนะครับ
ไม่อนุญาตผมก็เข้าไปได้ นะครับก็พรุ่งนี้ลองติดตามดูครับ อืม
พรุ่งนี้ต้องรอติดตามพลาดไม่ได้นะคะวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน
สำหรับกรณีเรื่องของการติดตามประเด็นคนที่อ้างตัวว่าเป็นอัยการ
ประเด็นสังคมหลายชั้นที่คุณชุวิตพูดเอาไว้ว่า การที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง
พัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับตะวันตกเนี่ย ทำได้จริงหรือยัง ครับ
เราสามารถทำให้เป็นสังคมที่เท่าเทียมและยุติธรรมได้จริงแล้วหรือยัง
รวมถึงคุณชุวิตวันนี้แหมใจดีนะฝากเตือนถึงสาวๆด้วย ครับ
จุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ จะคบใครก็ต้องดูให้ดีใช่ครับ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้ว พรุ่งนี้ห้ามพลาดติดตามด้วยนะคะ